วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของคุณครูใจดีท่านหนึ่งอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ
ได้เซ็นค้ำประกันเงินกู้กยศให้กับลูกศิษย์หกสิบคนได้นะครับ
ปรากฏว่าเวลาผ่านมา ยี่สิบ ปี ลูกศิษย์ที่เรียนจบแล้ว

มีหลายคนไม่ยอมผ่อนชำระหนี้กับกรยศนะครับ
กรยศก็เลยมาบังคับหนี้จากครูแทนนะครับ
วันนี้ทางครูได้ไปเจรจาเรื่องหนี้สินต่าง
กับทางกรมบังคับคดีแล้วก็กรยศด้วย
เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะหาทางออกให้กับครูคนนี้ได้อย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ครูก็ฝากนักเรียนนะเพราะว่าอีกสิบเจ็ดคนเนี่ย
ครูก็ไม่รู้ว่า ครูเนี่ยจะ
คือรู้แล้วแหละว่าอีกสิบเจ็ดคนเนี่ยอีกไม่รู้กี่ปีที่จะต้องมารับ ภาระตรงนี้
จริงแล้วพี่ก็พูดไป ไปไปหลายครั้งแล้วเนาะ
เป็นการให้เขามีจิตสำนึก

ทุกอย่างก็ดีหมดไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาคำหลายหลายคำมา
มาพูดให้มันมันสวยหรูมากมายคำว่าเป็นคนดีเนี่ย
มันครอบคลุมหมดละ ครอบคลุมทั้งคนมีคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริต
คือทุกอย่างอยู่อยู่ในคำว่าเป็นคนดี ได้ได้โดยปริยาย
ถ้าคนที่เขาคิดได้วิเคราะห์ได้มีจิตสำนึกที่ดี
ก็คือณตรงนี้ เด็กคนนั้นคนคนนั้นไม่ว่าจะอายุมากน้อยแค่ไหน
ถ้ามีจิตสำนึกที่ดีก็คือ เราสามารถที่จะเอ่อ
เป็นคนดียืนอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามแล้วก็อย่างมีความสุข
ก่อนที่จะจบการแถลงข่าวครูวิพาก็ได้กล่าวถึงลูกศิษย์ทั้งน้ำตา
หลังถูกยึดทรัพย์เพราะไปค้ำประกันกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศให้กับนักเรียน
เมื่อสมัยเป็นครูแนะแนวที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวน หกสิบ คน
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะครูคนหนึ่งที่หวังดีกับลูกศิษย์ไม่ได้รู้สึกโกรธเลยแม้แต่น้อย
เพียงแต่แค่รู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่ลูกศิษย์ทำ เพราะในฐานะครูเพียงอยากเห็นเด็กๆทุกคนมีการศึกษา จึงตัดสินใจเซ็นค้ำประกันให้
และอยากให้ลูกศิษย์ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำเพราะตอนนี้เดือดร้อนมากกับการที่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาชดใช้แทน
และตอนนี้ก็ยังไม่สบายใจ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นจากการพูดคุยกับทางกยศนั้น หากลูกศิษย์ไม่ไปชำระหนี้ ตัวเองก็ต้องรับผิดชอบในฐานะผู้ค้ำประกันอยู่ดี
จึงอยากให้ทางกยศหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหาวิธีลดภาระหนี้สินตรงนี้ลงไปบ้าง จะวอนให้ให้กยศเนี่ย จะช่วยยังไงรู้ว่ากฎหมายก็คือกฎหมาย
แต่แต่มันน่าจะมีทางออกอย่างอื่นที่สามารถช่วยพี่นะตรงนี้ได้
ได้บ้าง แต่ถ้าพูดถึงฟังนะวันนี้ก็คือ อ่า ตอนเนี้ยก็คืออ่า
ชั่วคราวยับยั้งการบังคับบังคับคดียึดทรัพย์ชั่วคราว
แล้วไปตามเด็กถ้าเด็กไม่จ่ายพี่ก็โดนยึดทรัพย์อยู่ดี
พี่ไปถ่ายทรัพย์คืนมา ได้ แล้วเมื่อได้แล้วคดีใหม่มาอีก
ก็เอาทรัพย์ตัวเดิมพี่ไปยึดอีกพี่ก็ต้องวนอยู่แบบนี้
จนกว่าจะครบในระยะเวลาที่ที่สารกำหนดว่าต้องกี่ปี
กี่ปีณตอนนี้ถูกไหมถ้าพูดถึงตอนนี้ความกังวล
ใจ มันก็มีเท่าเดิมจากวันจากวันที่พี่มาวันแรก
ด้านนายชัยนรงค์กัชปานันผู้จัดการกยศก็ได้บอกว่า
ขณะนี้ทางกรยศมีแนวทางการช่วยเหลือครูวิพา
ในเบื้องต้นจะดำเนินการในเรื่องของการถอนยึดทรัพย์เป็นการเร่งด่วน
ที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดกำแพงเพชร
ส่วนคดีที่รอการบังคับคดีนั้นกองทุนจะทำการไกลเกลี่ย
ก่อนที่จะมีการยึดทรัพย์ ส่วนสาเหตุที่ต้องยึดทรัพย์ครูวิพา
เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางกรยศไม่สามารถติดต่อผู้กู้ได้
จำเป็นที่ต้องให้ผู้ค้ำประกันเป็นผู้ชดใช้แทนตามกฎหมาย
และตามกฎระเบียบของกยศ.
ปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะเริ่มหักของราชการก่อนภายในปีนี้นะครับ
ปีหน้าเนี่ยเริ่มหักของเอกชน แล้วก็ในช่วงกลางปีก็จะเริ่มหักข้าราชการส่วนท้องถิ่น
คาดว่าทั้งระบบที่เราเราคาดว่าคนที่อยู่ในระบบการหักเงินเดือนเนี่ย
น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านคน เราคาดว่าทั้งระบบจะน่าจะสมบูรณ์
ปัจจุบันลูกศิษย์ครูวิพา มีผู้ชำระหนี้และปิดบัญชีแล้ว ยี่สิบเก้า คนจากทั้งหมด หกสิบ คน
ชำระหนี้ตามปกติ สิบ คน ถูกฟ้องดำเนินคดี ยี่สิบเอ็ด คน
ในจำนวนนี้เป็นคดีที่ถูกฟ้องร้องมีการยึดทรัพย์แล้วสี่คน
ซึ่งทั้งหมดครูวิพาได้มาชำระหนี้ในส่วนที่ค้ำประกันเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งกองทุนจะถอนการยึดทรัพย์ต่อไป

อยู่ในขั้นตอนการบังคับคดี

คิดเป็นตัวเงินที่ผู้ค้ำประกันต้องชดใช้
ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
สรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้
แต่ขณะนี้เรือจ้างที่หวังดีกับลูกศิษย์คนหนึ่ง
กำลังเดือดร้อนจากการที่ลูกศิษย์ตอบแทน
คือภาระหนี้สินก้อนโตที่ไม่รู้ว่าจะหมดลงเมื่อไหร่
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนของสังคม

ต้องร่วมกันแก้ปัญหาในช่องโหวตที่เกิดขึ้น

กลายเป็นเรื่องชาวนากับงูเห่าภาคสองสำหรับบทเรียนนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน